วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่มีการเล่นน้ำสงกรานกัน
เป็นควันหลงแต่ว่าเป็นวันไหลสงกรานพระประแดงครับ

ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดทีเดียวนะครับ

นี่แหละฮะเป็นภาพบริการเล่นน้ำสงกราน

คือวันนี้อากาศร้อนคือคนเล่นน้ำคงจะแบบโหเย็นชุ่มฉ่ำ ค่ะ

ตั้งแต่เช้าก็มีพิธีสงฆ์

มีประชาชนออกไปเล่นน้ำสงกราน
ริมถนนสุขสวัสดิ์แล้วก็ถนนปู่เจ้าสมิงพราย

ขณะเดียวกันก็มีการปล่อยแถวเจ้าหน้าที่
กระจายกำลังออกประชาสัมพันธ์เรื่องของ
เล่นน้ำกีดขวางการจราจร
และการดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดครับ

กระจายกำลังกันทั่วบริเวณงานนะครับ
แล้วก็กำหนดจุดป้องกันและปรับปรามเหตุ

ห้ามรถบรรทุกน้ำ

เปิดเสียงเครื่องเสียงดังบริเวณถนนสุขสวัสดิ

ไปถึงเขตกรุงเทพมหานคร

รวมทั้งซอยร่วมต่าง
ด้วยครับก็ได้มีการประกาศห้ามรถบรรทุกน้ำ

จากนี้ก็มีการส่งน้ำพระพุทธรูป
น้ำดำหัวขอพรผู้หลักผู้ใหญ่
ขบวนแห่นกแห่ปลาครับ

พันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน
ไปตามถนนนครเขื่อนขันเข้าสู่พระอารามหลวงวัดโปรดเกตเชษฐาน
รามเพื่อร่วมกันทำพิธีปล่อยนกปล่อยปลาครับ
ท่ามกลางประชาชนที่เดินทางไปร่วมงานจำนวนมากทีเดียวครับ